คู่หวานอย่างคู่เต๋อคู่ใหม่ดีกว่านะคะ
สำหรับนานทีคู่นี้เขาจะออกมารับงาน

รังสีความหวานมันกระจายแบบนี้เลย
กระจายเต็มพื้นที่ไปเลยนะคะ
แล้วก็ตอนที่แบบว่าเดินเข้ามาที่วงสัมภาษณ์

เห็นอะไรไหมยกมือแวบเดียว แหวน ใหญ่มาก
หรือว่าคู่นี้เขาจะซุ่มเงียบอะไรหรือเปล่า
สาวใหม่ของเรานี้นะคะต้องรีบออกตัวว่าวงนี้หนูซื้อเองค่ะพี่
แล้วก็หยอกหวานใจอย่างพี่เต๋อด้วยว่าถ้าเป็นวงนั้นจริง
พี่เต๋อดูวงนี้ไว้นะแล้ววงนั้นต้องใหญ่กว่าวงนี้

เต๋อเองก็ปาดเหงื่อไปเบาค่ะแต่ก็แบ่งรับแบ่งสู้ยิ้มอยู่
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าความพร้อมเรื่องชีวิตคู่ถามว่าตอนนี้เป็นไง

แต่ขอเคลียร์อะไรนิดหน่อยก่อนละกันไม่นานเกินรออาจจะมีข่าวดีเร็วนี้ค่ะ
คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้

ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง

ก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่ครับ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน หมาย ถึงว่า หมายถึงว่า ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับ พี่เต๋อเขากล่าวว่า
ให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขา ต้องให้เรา ไม่รู้ตัว เออ อะ โอ้โห บอกก่อนได้ไหมอะ บอก ก่อน
ใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่า โอ้ย เล่นเองก็กดดัน ไม่เห็น
เมื่อกี้เหวอจริงเหรอ หาย ถ้าคุกเข้าคุกเข้าวะ คุกเข่าตรงนั้นเนี่ยคือแบบว่าเรากรี๊ดเลยอะคุกเข่า สักขีพยานเพียบเลยนะเมื่อวานนี้
ค่ะแต่ใดก็แล้วแต่ก็ยินดีล่วงหน้า
ก่อนแล้วกันเดี๋ยวข่าวดีก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้แหละนะคะจากคู่รักคู่หวานค่ะคู่นี้ก็มา
เป็นคู่เหมือนกันเป็นคู่พี่น้องค่ะเกรสแล้วก็แกรน
สวยแพ็คคู่แบบสวยเหมือนลอยมาเลยอะเหมือนนางฟ้าทั้งสองคนเลยนะคะคุณเกรซกัน

พอร์ตให้กับน้องสาวอย่างแก รนที่เป็นครั้งแรกเลยนะ ค่ะ
แกรนได้ออกมาเปิดใจเรื่องความรัก
หลังจากที่เลิกรากันไปกับหนุ่มเด่นคุณหลายเดือนแล้วนะ
แกรนก็บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
รับเลยว่าทุกวันนี้คือเลิกกันแล้วก็จริง
แต่ว่ายังมีพูดคุยกันอยู่ในฐานะเพื่อนนะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าจะเลี้ยวรถรีเทิร์นกันมาเนี่ย
เอายังไงดีไปฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน ใช่ก็ก็ดีแล้วเพราะว่า เออ
เรารู้สึกว่ามันก็

สบายใจค่ะยังคุยกันอัปเดตยังคุยกันเป็นชั่วโมงเลย

งงไหมล่ะ งงไหมล่ะ เราก็ไม่ได้ทำได้ทันทีหรอก
ใช่เพิ่งจะมาทำได้ในช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องมีระ
ใดก็แล้วแต่
พี่สาวคนดีคนสวยก็จะคอยซัพพอร์ตน้อง

ก็ยังเป็นคู่ที่น่ารัก ใช่หลายคนยังเชียร์นะ